บอลแห่งประเทศไทยก็ออกมายืนยันว่าเงินกู้จากทางภาคเอกชนเนี่ย
ก็จะใช้อย่างเหมาะสมนะครับโดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมากับวิกฤต
โควิดสิบเก้าพร้อมทั้งหารือถึงแนวทางในการปฏิรูปแล้วก็การช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะครับ
ออสยืนยันว่าสมาคมจะพิจารณาจำนวนเงินที่จะกู้ตามความเหมาะสมเท่านั้น
เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาให้กับฟุตบอลไทยให้พ้นวิกฤตโดยจะไม่กู้เกินความจำเป็น
แต่จะคำนึงถึงความ เหมาะสมและความสามารถในการคืนเงินนะครับ

ส่วนวันเวลาหรือว่าระยะเวลาที่จะกู้นั้นจะประเมินความจำเป็น
และห่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นก็เตรียมที่จะต้องรีบหาข้อสรุป
เพื่อความแน่ชัดต่อไปก่อนที่ฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มต่อจากนี้
ในการรีสตาร์ทเนี่ยก็กำลังจะกลับมานะครับ
ส่วนฟุตบอลไทยรัฐบิ๊กไฟฟ์ปรีซีซั่น
ก่อนที่ไทยลีกสองพันยี่สิบจะกลับมาแข่งต่อในวันที่สิบสองกันยายนนะครับ

ติดตามก็ได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามห้าสิบนะครับ
รับชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยการท่าเรือนำถึง สามศูนย์ นะครับ

นาทีที่ยี่สิบห้าและยี่สิบเก้านะครับ
นอกจากนี้ยังได้จากชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างนาทีที่ สามสิบสี่ณัฐพงศ์ ยิ้มแรบประตูท่าเรือก็คว้าบอลแล้วก็หวดเปี้ยงเดียว ยิงไกลเข้า
นาทีที่ สามสิบสี่ แล้วก็ณัฐพงศ์ออกไปครับแล้วก็ทางบรรหารขันติชัยขจรนาทีที่ สามสิบแปด มาทำประตูได้ด้วยและปิดท้ายด้วยอนุกุลมินินาทีที่สามสิบ

เก็บเพิ่มเป็นสิบหกคะแนนขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงครับ

เสมอกับราชนาวีหนึ่งประตูต่อหนึ่งธรรมศาสตร์ขึ้นมาอยู่อันดับหกมีเก้าคะแนน
ราชนาวีหล่นมาอยู่อันดับสามมีสิบห้าคะแนน
แล้วก็แคทนั้นมีสิบสองคะแนนอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ